ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขมีการกำชับโรงพยาบาลในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ห้าสิบ แห่ง
ทั้งภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เตรียมพร้อมดูแลผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ศาสตราจารย์คลินิกกิติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าในช่วงของวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
กำชับให้โรงพยาบาลในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม
ที่ตั้งอยู่ในรุ่มแล้วก็ที่ริมแม่น้ำนะครับ
ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประมาณห้าสิบแห่งติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด
พร้อมดำเนินการเตรียมแผนป้องกันน้ำท่วม
โรงพยาบาลอาทิทำความสะอาดรางน้ำท่อระบายน้ำ
จัดเตรียมกระสอบทรายเครื่องสูบน้ำสำรองน้ำมัน
พร้อมกับเตรียมขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ยาเวชพันธุ์

เช่นการขนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลการส่งต่อผู้ป่วย

ท่วมเส้นทางประชาชนที่เดินทางเข้าออกยากลำบาก
ไม่ให้ส่งผลกระทบกับการให้บริการประชาชนครับ